ส่วนเรื่องบารมีของครูบาบุญชุ่มนะครับ
ในการที่เดินทางไปที่ถ้ำหลวงแล้วก็ประกอบพิธีถึงสามครั้ง
แล้วก็มีการพบว่าเด็กนั้นปลอดภัยนะครับ
ก็มีการพูดถึงเรื่องของปฏิหารจากน้ำมนต์ของครูบาบุญชุ่ม
ซึ่งเป็นการเปิดเผยจากโซยตี
ซ้อยตีเป็นลูกศิษย์คนสนิทของครูบาบุญชุ่มนะครับ
หรือว่าอาจารย์อากีตะอนุราช
ลูกศิษย์คนสนิทครูบาบุญชุ่มโซยตีเปิดเผยนะครับว่า
ความศรัทธาในตัวครูบาบุญชุ่ม
เกิดขึ้นเพราะเห็นถึงปฏิหารที่เกิดขึ้นกับตัวส้อยตีเองหลายครั้ง
เริ่มเข้าไปกราบครูบาบุญชุ่มครั้งแรกเมื่อเดือนพฤษภาคมปีสามห้านะ
คือตอนนั้นไปเที่ยวแม่สายจังหวัดเชียงรายกับเพื่อน
แล้วก็เพื่อนชวนมากราบครูบาที่ฝั่งพม่า
พอเจอครูบาวันแรกครูบาบุญชุ่มก็ตั้งชื่อให้เขาใหม่

จากนั้นก็ให้ความสนิทสนมกับเขา
ทำให้เขาอาสาคอยติดตามรับใช้ครูบาบุญชุ่มเรื่อยมานะครับ
โซยตีเล่าให้ฟังอีกนะครับว่าครูบาบุญชุ่ม
มักจะรู้วาระจิตของเขา

ครูบาบุญชุ่มก็สามารถที่จะดักคำพูด

ซ้อยตีเองบอกเขาก็แปลกใจเหมือนกัน

เวลาที่ครูบาทำวัดสวดมนต์
มักจะมีฝนตกลงมาในเขตพื้นที่

ส่วนนอกเขตเนี่ยโอ้โหไม่มีฝนเลย
แดดออกแต่ว่าในส่วนของพื้นที่ที่ครูบาทำวัดอยู่เนี่ย
ปรากฏว่ามีฝนตกดั่งปฏิหารนะครับ
ซึ่งเขาเขาบอกว่าเจอกับตัวเองแบบนี้มาแล้วถึงสามครั้ง
และเรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือ
คุณแม่ชื่อว่าชิลแทร่ตั้งของเขาเนี่ย
ป่วยเป็นโรคมะเร็งกระเพาะปัสสาวะ
ได้รับความทนทุกข์ทรมานกับความเจ็บป่วยมากนะครับ

ต่างบอกว่าแม่เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย

คุณแม่เองก็บอกให้เขาไปกราบครูบาบุญชุ่ม
เพื่อถามว่าคุณแม่จะหมดวารกรรมเมื่อไหร่
ซึ่งครูบาบอกว่ายังไม่ถึงเวลา

แล้วก็ได้ให้น้ำมนต์มา

ปรากฏว่าสามารถที่จะบรรเทาความเจ็บป่วยไปได้

อยู่ได้อีกถึง ห้า ปีด้วยกันนะครับ

ท่านจะเสกน้ำมนต์มาให้

เวลาเจ็บจะได้ลดอาการเจ็บปวดทรมาน

ปรากฏว่าคุณแม่ผมอาการเริ่มดีขึ้น
แล้วผมนำน้ำมนต์ที่ครูบาปลุกเสกเนี่ย

เพียงจิบเดียวนิดเดียวก่อนนอนทุกคืน
คุณแม่ผมเนี่ยไม่มีอาการเจ็บปวดทรมาน

เป็นระยะเวลาถึงห้าปี

สารเจ้าเพ่งเง็กตัง

คุณแม่ก็ได้สร้างขึ้นมาเมื่อปี๒๒
แล้วก็ปล่อยร้างเมื่อคุณแม่เป็นมะเร็ง

ท่านก็ให้ตั้งกองผ้าป่าในนามครูบาบุญชุ่มได้

แล้วก็สร้างเหรียญเพื่อมาแจกในงานผ้าป่าด้วยนะครับ
และเมื่อมีข่าวครูบาบุญชุ่มอธิษฐานจิต
ช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตในถ้ำหลวง
ก็ทำให้เหรียญกลายเป็นที่ต้องการมากขึ้นด้วยนะครับ
ในโลกโซเชียลก็มีการเผยแพร่นะครับ
ภาพของครูบาบุญชุ่ม
ซึ่งบอกว่าถ่ายโดยโค้ชเอกนะครับ
แล้วก็นำไปโพสต์ไว้ในเฟสของโค้ชเองนะฮะ